หนึ่งเรื่องที่ก็ต้องเอาจริงเอาจังกันเหมือนกันนะคะ
ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะ
ยังคงมีอยู่แพร่หลายนะคะ
ล่าสุดค่ะหมอนวดแผนโบราณในจังหวัดเชียงใหม่
นางสาวบัวคำจันโสมวัยสี่สิบห้าปีค่ะ
เป็นหมอนวดแผนโบราณย่านประตูท่าแพนในตัวเมืองเชียงใหม่

ก่อนหน้านั้นประมาณสักเดือนกว่าเนี่ย
มีชาวต่างชาติแต่งกายภูมิฐาน
มาขอแอดเป็นเพื่อนทางเฟซบุ๊ก
เขาบอกว่าเขาทำงานเป็นนายทหารระดับสูง
กองทัพสหรัฐประจำกรุงคาบูลประเทศอัฟกานิสถาน

ต่อมามีข้อความเป็นภาษาไทยด้วยนะส่งมาในอินบ็อกซ์บอกว่า
ตอนนี้ฉันมารบอยู่ที่กรุงคาบูประเทศอัฟกานิสถาน
ทรัพย์เงินดอลลาร์ของผู้ก่อการร้ายได้เป็นจำนวนมาก
แต่ไม่สามารถนำกลับสหรัฐได้
เป็นเงินดอลลาร์จำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์เพราะว่าจะถูกตรวจสอบ
แล้วก็ถ่ายภาพเงินดอลลาร์เป็นปึกส่งมาให้ดู

ขอส่งเงินมาฝากเอาไว้ที่นางสาวบัวคำก่อนได้ไหม
เดี๋ยวจะให้เปอร์เซ็นต์ในการเก็บรักษาเงิน
คุณคิดดูสิ หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญ
ของ หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญเป็นเงินมหาศาลนะคะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่สถานทูตติดต่อกลับมาอีกครั้ง

ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สถานทูต
โทรศัพท์มาหาแล้วก็บอกด้วยนะคะว่า

อย่าเอาเรื่องนี้ไปพูดหรือบอกใครนะให้เก็บเป็นความลับสุดยอดให้หน่อย

มันก็แปลกแล้วคือจะบอกว่าถ้าดูข่าวเรานะ
ประโยคนี้ที่บอกว่าตอนนี้มารบอยู่ที่กรุงคาบู
ไปยึดทรัพย์ผู้ก่อการร้ายได้แต่ไม่สามารถเอากลับสหรัฐได้

เงินขนาดนี้เนี่ยสหรัฐจะยอมปล่อยให้มาตกอยู่ในมือเราเหรอคะ ถูกต้อง

ไม่มีเด็ดขาดนะฮะย้ำแบบนี้เลย

มีผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะส่งข้อความเข้าไปทางอินบล็อก
อ้างว่าเนี่ยฉันเป็นนักการทูต
แจ้งว่ากล่องที่ส่งมาจากกรุงคาบูถึงประเทศไทยแล้ว

ธนบัตรดอลลาร์จำนวนมากเลย

เป็นเงิน๑แสนแปดหมื่นบาทเป็นค่าธรรมเนียมนะ

โอนเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์
แต่ว่าเราขออนุญาตไม่บอกสาขากับเลขบัญชีนะครับ
ตัวเองก็เลยหลงเชื่อเพราะไม่มีตัวละครเยอะไง

ก็โอนเงินไปสามครั้งจากนั้นถูกบล็อกเฟสเลย
ไม่สามารถติดต่อทั้งสองคนได้อีกเลยนะฮะ
จริงบ้านเรานะถ้าตรวจถ้ากล่องมาแบบนี้
แล้วเงินส่งมาเยอะขนาดนี้สแกนเจอแบบนี้

แล้วบ้านเราเสียภาษีได้สหรัฐเสียไม่ได้อย่างนี้เหรอ
รู้เลยว่าเอ๊ะสงสัยจะถูกหลอกแล้วล่ะ

เจ้าของร้านนวดบอกโอ้โหนี่แก๊งโรแมนสแกมแน่นอน

พอรู้ตัวว่าโดนหลอกก็เลยรีบแจ้งตำรวจ
หวังว่าจะจับคนร้ายให้ได้ภายในเร็ววันนะคะ
ฝากเตือนกันไว้เลยละกันเนาะเพราะว่าไอ้แก๊งแบบนี้เนี่ยมันยังคงทำได้อยู่เรื่อย
เราก็ช่วยกันกระจายข่าวกระจายข้อมูลแบบนี้
ใครที่ดูข่าวเราไปบอกเพื่อนไปบอกใครให้ระมัดระวังตัวกัน

ต้องมีการจ่ายค่าธรรมเนียมไปก่อนอันนี้มันเดิมมากเลย
สิ่งหนึ่งนะคุณผู้ชมถ้าเราจะได้เงินมาแล้วเราต้องเสียเงินก้อนโตออกไปก่อนเนี่ย